ใช่ค่ะวันนี้จะเจอเราทั้งวัน

กันที่ข่าวแรกจะบอกว่าครอบครัวบุญทองเหมือนว่าสารสายใยสัมพันธ์เนี่ย
เหมือนจะกลับมาดีขึ้นหลังจากที่ได้หลานชายกำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะ
น้องเทคออฟคลอดมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว
แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ทางด้านจิตใจ ความสัมพันธ์ของครอบ
ทุกอย่างนั่นแหละในครอบครัวเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ
เรื่องราวสุดดราม่าภายในตระกูลครอบครัวบุญทอง
เขาจะมีสัญญาณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นระยะค่ะ
หลังจากที่นักแสดงสาวกุญแจซอนป่านทอทองได้ให้กำเนิดลูกชายน้องเทคออฟนะคะ
หรือว่าเด็กชายเหนือเมฆเลิศพัฒนาไทย
ด้านคุณแม่มุกดาที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะ เสียใจแล้วก็ออกไปทางโกรธนิดหน่อยนะ
งอนลูกสาวนิดนึงแต่ว่าพอได้เจอเออไปเจอหลานชาย
ปุ๊บใจอ่อนลงพร้อมกับถือโอกาสปรับความเข้าใจกับกุญแจซอนด้วย
เช่นเดียวกันกับแจกันค่ะแจกันเป็นน้องสาวของคุณแจซอนนะคะ
ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพี่สาวแล้วก็หลานชายตัวน้อย
พร้อมกับข้อความขอบคุณพี่สาวแล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจครอบครัวเธอ

แล้วก็ดูท่าว่าน้องเทคออฟนี่แหละจะเป็นกาวใจชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าล่าสุดคุณพ่อหนึ่งนึกคิดก็ได้โพสต์รูปน้องเทคออฟ
พร้อมกับแคปชั่นว่าทายาทคนใหม่ของครอบครัวบุญทอง
เด็กชายเหนือเมฆเกิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ตามมาด้วยแฮสแท็กหลานคนแรกคุณตาหนึ่ง
เหอะไม่เหอะล่ะเหอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ตามมาด้วยอีกรูปค่ะหลานเหนือเมฆยักษ์คิ้วยิ้มให้ด้วยมากกว่ารัก
เด็กชายเหนือเมฆหลานคนแรกของคุณตา
ก็ดูท่าว่าทุกอย่างดีขึ้นแล้วล่ะนะคะ
ส่วนคุณแจซอนเองก็กลับมาตั้งค่าในอินสตราแกรมเป็นแบบพับลิกแล้ว

พร้อมกับโพสต์รูปภาพของลูกชายของเธอนะครับ
พร้อมกับข้อความว่าระบุชื่อจริงชื่อเล่นน้ำหนักแรกคลอดตลอดจนวันเดือนปีเกิด

ก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
อย่างมะนาวสอนสินจักรจันทร์อคัมซิริเป็นต้นจ้า
ก็ขอให้หลังจากนี้มีแต่เรื่องราวดีเกิดขึ้นนะครับ

หวังว่าเรื่องที่ผ่านมาให้อภัยกันแล้วกัน
แล้วก็เดินหน้าไปต่อครอบครัวยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะ